ที่จังหวัดขอนแก่นต้องถามคุณผู้ชมที่ชอบนะครับการสัก
ศักดิ์เนี่ยคุณผู้ชมศักดิ์กับคนที่ศักดิ์ให้ท่านอายุเท่าไหร่ครับ
เด็กคนนี้อายุแค่สิบขวบเป็นเซียนไปซะแล้วครับสำหรับการศักดิ์ฮะเป็นการศักยันต์
อ่านอักขระขอมได้ตั้งแต่ตอนอายุห้าขวบครับคุณผู้ชมดูสิครับ
น้องปืนครับน้องปืนอายุสิบขวบครับกำลังศักยันต์นะครับศักยันต์ครูเสือนอนกิน
วิชาเอกของสำนักช่วยเสริมดวงแล้วก็โชคลาภ อาจารย์อ้นเจ้าของอาสมเทพมุนีดาบทนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตะบน ศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับที่บ้านดงพอง
เล่าบอกว่าเปิดอาสมมาได้สิบเอ็ดปีแล้วรับสักยันเสริมดวงยันแฟชั่นแล้วก็เปิดศูนย์สำนักเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดด้วย
หลังจากน้องปืนเนี่ยนะครับเกิดมาเนี่ยน้องจดจำกิจกรรมทุกอย่างในอาสมโดยเฉพาะอักขระขอมครับแล้วก็ลายสักยันต์แบบต่างๆ
กระทั่งน้องห้าขวบสามารถอ่านภาษาขอมแล้วก็สักยันต์ได้ จุดเริ่มต้นเกิดจากน้องปืนเนี่ยนะครับติดเล่นมือถืออาจารย์อ้นก็เลยมาเอากิจกรรมให้ทำดีกว่าโดยเลือกการสักยันต์ครับตอนแรกก็ไม่ได้ดูไม่ได้สนใจนะเพราะคิดว่าให้ลูกลองทำดูดีกว่าติดหน้าจอมือถือไม่น่าเชื่อครับน้องทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยถึงขนาดที่สามารถปล่อยให้น้องเนี่ยลงมือสักยันต์ได้เองแล้ว
ลงคาถาก็ต้องให้อาจารย์อ้นเนี่ยเป็นคนลงคาถานะครับน้องปืนบอกว่าเป็นงานที่ท้าทายดีที่สำคัญเห็นพ่อทำมาตั้งแต่หนูเนี่ยเล็กๆรู้สึกชอบพ่อบอกว่าถ้าทำได้ดีจะพาไปสักยันต์ถึงเมืองนอกครับ
สอนเด็กๆสอนเยาวชนในการ สักยันต์อยู่แล้วครับน้องปืนก็ เวลามีพี่ๆมาเรียนสักยันต์น้องปืนก็เข้าไปชอบเข้าไปนั่งดูแล้วก็เรียนไปกับพี่ๆเขาวิชาภาษาขอมวิชาภาษาธรรมลาวนะครับน้องปืนก็จะ อ่านออกอ่านภาษาขอมออกตั้งแต่อายุห้าหกขวบแล้วนะครับน่าจะซึมซับเห็นบ่อยๆบ่อยๆก็เลย
สัก ขึ้นมานะครับด้วยด้วยตามภาษาเด็กนะครับ ยังไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ก็มาจริงจังเมื่อปีนี้นะครับคุณพ่อก็เลยอยากจะให้น้องปืนมีกิจกรรมที่ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็เลยให้ เรียนสักยันต์อย่างจริงจังนะครับ นี่แหละค่ะก็เป็นกิจกรรมเด็กๆนะคะแต่ว่าโอ้โหฝีมือไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยนะคะ ฮะโอ้มีความละเอียดมากนะฮะ